ความคืบหน้าของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ล่าสุดโปรแกรมการชกยังไม่ได้ออกว่าจะป้องกันแชมป์โลกกับใคร
แต่ว่าต้องเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ
ระหว่างการฝึกซ้อมครั้งนี้ก็จะมีการลงนวมนะครับ
กำหนดสามยกอุ่นเครื่องนะครับกับทางนวพล
แหลมครับจะชกอุ่นเครื่องกับนวพลนะครับเพื่อ นำรายได้ส่วนหนึ่ง
มอบให้กับโรงพยาบาลทหารอากาศ กรมแพทย์ทหารอากาศนะครับ
โดยการชกจะมีขึ้นในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ที่เวทีมวยชั่วคราวตลาดยิ่งเจริญ
เสียหุยสุรชาติพิสิทธิวุฒินันครับโปรโมเตอร์บอกว่าการอุ่นเครื่องในครั้งนี้จะเป็นการ
โชว์สภาพร่างกายและก็ความพร้อมนะครับให้แฟนมวยได้ชมก่อนจะป้องกันแชมป์โลกในไฟล์ต่อไป
โดยทั้งคู่นั้นเคยเสมอกันในอดีตมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วว่าศรีสะเกษจะต้องป้องกันแชมป์โลก
ไฟล์บังคับกับคู่ปรับเก่าอย่างฮวนฟรานซิสโกเอสตาด้าที่เคยชนะคะแนนมาเมื่อปีที่ผ่านมา
แม้ว่ายังอยู่ในระหว่างการตกลงรายละเอียดแต่ยืนยันว่าการชกจะมีขึ้นที่สหรัฐอเมริกาประมาณเดือนมีนาคมหรือว่าเมษายนนี้
เดี๋ยวติดตามมาอย่างใกล้ชิดนะครับข่าวนี้
ขณะที่ศรีสะเกดก็เปิดเผยว่าไม่หวั่นนะครับ
เฉพาะการไปต่อยที่สหรัฐอเมริกาที่ไปสร้างชื่อมาแล้ว
คว้าชัยมาสามครั้งเหนือทั้งโรมันกอนซาเลสสองครั้ง
เชื่อว่าจะเป็นไฟล์ที่หนักที่สุดอีกครั้งในชีวิต
รวดเร็วต่อยดีแล้วก็ต่อยได้สองสไตล์นะครับ
บูระบุญแต่จะตั้งใจนะครับ

เพื่อไม่ให้แฟนมวยชาวไทยนั้นผิดหวังครับ
สนามที่สามที่จะจัดที่บ้านเราครับ

ก็ได้ซ้อมโชว์ความพร้อมที่ค่าย
ก็นำโดยน้องโอไก่ย่างห้าดาวครับ
นักมวยไทยในวัย สามสิบสาม ที่จะชกครั้งที่ สาม ในรายการนี้ โดยมีเข็มขัดแชมป์โลกนะครับ วันซูเปอร์ซีรีส์ที่ว่างในรุ่นแบนตัมเวท หกสิบหก กิโลกรัมเป็นเดิม
กับทางหานซื่อหาวนะครับ นักชกจากจีนน้องโอก็บอกว่าไม่กดดัน

แต่ก็เตรียมที่จะแก้ทางมวยหมดแล้วครับ

ที่จะพบกับทาง แทคยอนคิมครับ

ยังมีนักมวยไทยที่จะขึ้นสู้อีกสี่คนนะครับ

ชาบวกทองมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
แล้วก็มีโจนัทธวุฒิที่วันนี้เนี่ย

จากว่าฝึกซ้อมอยู่ที่อเมริกา

ถ่ายทอดสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ